บรรยากาศสดเกี่ยวกับการประชุมคณะรัฐมนตรี

คณะรัฐมนตรีกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หลายฝ่ายจับตามองค่ะเรื่องเกี่ยวกับเมื่อไหร่เนาะ
ปลดล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมกัน

ตามจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีเลยค่ะ เชิญค่ะ
ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นนะคะ
รองหัวหน้าคอสชก็เปิดเผยค่ะว่า
ที่ประชุมเตรียมใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการออกคำสั่ง
เพื่อคลายล็อกให้พักการเมืองสามารถทำกิจกรรมได้นะคะ
และจะมีการคลายล็อกให้มากกว่า หก ประเด็นที่มีการนำเสนอค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชค่ะ
ก็เป็นประธานการประชุมคอสชเพื่อพิจารณาคลายล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรม
หลังนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ส่งข้อเสนอให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะเลขาธิการคอสชแล้วในหกข้อ
คือให้พักการเมืองจัดประชุมใหญ่เพื่อรับสมัครสมาชิกเพิ่มเติมได้
ให้ความเห็นเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งได้
สามารถดำเนินการเกี่ยวกับ ไพรมารีโหวต ได้
ตั้งกรรมการเพื่อสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้งได้
ติดต่อประสานงานกับสมาชิกได้
และการแก้ไขข้อบังคับพักการเมือง
ให้สามารถเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพัก
เพื่อให้สามารถจัดประชุมใหญ่ได้
โดยผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปากรรองหัวหน้าคอสช.
ก็เปิดเผยหลังการประชุมนะคะว่า
ที่ประชุมเตรียมใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการออกคำสั่ง
คลายล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรม
ช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม
ซึ่งมีมากกว่า หก เรื่องค่ะ
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่า

หากคสช.คลายล็อกพรรคการเมือง
กกตจะดูแลการดำเนินงานของพักการเมือง

กฎหมายเลือกตั้งมีผลบังคับใช้แล้ว

ทั้งหมดขณะที่นายสนธิรัฐสนธิจิระวง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปฏิเสธกระแสข่าวลาออกจากตำแหน่ง
แต่ยอมรับได้รับการทับทามให้เข้าร่วมพักพลังประชารัฐ
ซึ่งส่วนตัวยังไม่ได้ตัดสินใจรอให้มีความชัดเจนเรื่องของวันเลือกตั้งก่อนค่ะ
ก็ดูว่าเลือกตั้งยังไงแล้วอนาคตยังไงค่อยตัดสินใจนะครับ

นะครับ มีชื่อท่านเป็นเลขาธิการพรรคสำหรับในเดือนกันยายนด้วยไหมคะแต่ว่าไม่มีครับ
ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจครับ นะฮะ ไม่ เลือกตั้งแล้วจะมีจะมีชื่อไหมคะ ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าจะอยู่พรรค
ไงนะครับนะฮะ แล้วจะแล้วจะเล่นหรือเปล่าก็ยังไม่ ก็คือแสดงว่าเป็นไปได้
รู้ต้องพูดให้จบนะครับ ขึ้นกับสถานการณ์ นะครับ
นายสนธิรัตน์ยอมรับ

กับนักการเมืองทุกกลุ่มมาตลอดเพื่อฟังข้อมูลความต้องการของชาวบ้าน
เนื่องจากว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีสสค่ะ
สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นที่คสช.จะคลายล็อกให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมได้นั้นนะคะ
ต้องรอความชัดเจนจากผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์ด้วยนะคะ
มีความเป็นไปได้ที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะคะ

พักการเมืองต่างก็น่าจะมีเวลาประมาณสี่เดือนกันยายน
ถึงเดือนธันวาคมในการทำกิจกรรมการเมือง